อันนี้หมายถึงยืมตังค์เนี่ยยืมไปสองแสนห้า
ไม่เคยคืนเลยสักบาทเดียวคุณผู้ชมยืมเงินแล้วไม่คืน
ระวังเจอปืนนะคะไม่ใช่คำขู่ค่ะ
แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงลูกหนี้เนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรเจ้าหนี้ไปทวงหนี้ลูกหนี้
หนี้ไม่เคยคืนตังค์ให้เลยแล้วดูสินี่กลายเป็นว่าเอาปืนมายิง
ลูกหนี้เองเนี่ยนะ โอ้โหอาการในสาหัสต้องปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจแบบนี้นี่แค่ขู่ไม่ได้กะเอาให้ตาย
หนี้บอกแบบนั้นค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นที่กรสินตรงตลาดเย็นทุ่งศรีเมือง
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บคือนายสะอาดศรีฤทธิ์
อายุ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของร้านขายคอหมูย่างแล้วก็หมูปิ้งค่ะ
โดนยิงโดนยิงด้วยปืนจุดสามสองแล้วมีแผลอยู่ตรงหัว
กู้ภัยนี่ต้องปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้
คนที่เป็นเจ้าหนี้แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าลุงวันนาลุงวันนาอายุหกสิบสามปี
ก็เข้ามาหาลุงสะอาดคนเจ็บนี่แหละปั้งยิงปืนใส่ไปเลยนัดหนึ่ง
เป็นเมียของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะคุณป้านวลจันทร์
เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะสามีน่ะก็อารมณ์ร้อนอะ
บางครั้งเนี่ยผัวฉันก็ตีฉันเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย
หลังน่ะฉันได้ยินผัวฉันอยู่ดีก็พูดเหมือนกับอารมณ์เสีย
ไม่คืนตังค์สักทีฆ่ามันให้ตายซะดีไหม
เธอเธอบอกใครอะ
เมียถามผัวผัวก็ไม่ตอบค่ะ
แล้วฝั่งเมียเองก็ไม่รู้มาก่อนด้วยนะว่าผัวเนี่ยมีอาวุธปืนอยู่
เพราะว่าผัวเอาอาวุธปืนมาใช้ในการก่อเหตุ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
ลุงวันนายิงโป้งเข้าไปที่ลุงสะอาดแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีใช่ไหม
หลังจากนั้นก็มามอบตัวค่ะ
มามอบตัวกับตำรวจรวมถึงปืนจุดสามสองที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
คือตัวของลุงวันนาเนี่ยนะเขาก็เป็นพ่อค้าขายข้าวแกง
รู้จักกันกับลุงสะอาดจริงรู้จักกันมานานหลายปีแล้วนะ
สนิทกันแหละปีที่แล้วหกห้า อืม
ลุงสะอาดมาขอยืมตังค์ขอยืมสองแสนห้า
ไม่ได้ให้ยืมฟรีค่ะก็คือให้กู้ตังค์แหละ

แต่ทีนี้ผ่านมาเท่าไหร่ก็ไม่ยืมไม่คืนเงิน
ไม่คืนเลยบาทเดียวก็ไม่ใช้คืน
ทวงไปตั้งหลายรอบแล้วทะเลาะกันก็แล้ว
แล้วคราวนี้ลุงวันนาก็โมโหมากไง
แล้วถามลุงวันนาลุงไปเอาปืนกระบอกนี้มาจากไหน
ลุงบอกว่าลุงไปซื้อมาจากวัยรุ่นแถวบ้านนั่นแหละ

เพราะว่านี่ยิงไปเนี่ยคือแค่สั่งสอนยิงไปนัดเดียว
ถ้าเอาให้ตายเนี่ยกระสุนยังมีอยู่ในแมกกาซีนอีก
แต่ยังไม่ยิงค่ะ
ติดหนี้เขาไม่จ่ายครับ หนี้กี่บาท
นะครับพี่ สองแสนห้า ยืมมานานหรือยังครับ ยืมยืมตั้งแต่ปี ห้าหกห้าเนาะ
ขู่ฆ่า ทำไมถึงให้ยืมเยอะขนาดนั้นครับ
ทำไม อ้าวก็เขามาปากหวานไอ้เราก็หลงคารม
เขา มันก็ โมโหสุดขีดนะครับ ปืนปืนมีทะเบียนอยู่นะ แล้วเคยคิดไหมว่าถ้าเรายิงแล้วก็ต้องเข้าคุกนะ
เคยคิดไหม เข้าก็ยอมครับ ถ้ากะให้ตายมันก็ต้องซ้ำอีก
เพราะว่าลูกปืนอยู่ในรังเพลิงก็
หกนัดแต่ผมยิงไปอันเดียวเอง อ๋อครับ โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชม
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับลุงวันนาผู้ก่อเหตุค่ะ
คือพกอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควร

รวมถึงไปยิงคนอื่นเขาก็โดนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ข้อหาก็จะหนักเพิ่มเติมขึ้นนะคะ

ยืมเงินแล้วไม่คืนนะคะ